พาไปดูต่อไปนี้ไม่ใช่สาวที่ไหนแต่ว่าเป็นนายตำรวจนะคะ
ตำรวจท่องเที่ยว แต่งชุดคอสเพลย์ค่ะเกาะกระแสวันคริสต์มาส ค่ะ
แล้วก็มาอวดในโลกโซเชียลใครเห็นตะลึงแน่นอนค่ะ

คุณสุภัส รา ขำไม่หยุดเลย ตะลึงไหม ล่ะ

อันนี้คือถ้ายังไม่เลื่อนลงไปก็ดูแมน พอเลื่อนลงมาเท่านั้นแหละ เออ แล้วดูนะท่าทางการ
เดินนะคะ ทั้งชุดทั้งท่าทางการเดิน ทั้งรองเท้า นี่คือโรงพัก เออ
หรือว่าแคทวอล์ก คุณค่ะส้นสูงส้นสูงแบบเนี้ยคน

เลยนะคะ ดิฉันน่ะเดินไม่ได้ นี่เก่งมาก ใช่แล้วเดินคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะ

นี่คือรันเวย์แคทวอล์กเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะที่เห็น

ดาบนิกกี้เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะคะ

บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวคืออนุญาตให้เรานำคลิปมาเผยแพร่ได้
ก่อนหน้านี้ดาบนิกกี้เนี่ยนำคลิปไปลงในติ๊กต๊อก นะคะ ค่ะ

คือใส่ชุดซานตี้เนี่ยเดินหน้าโรงพักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เรื่องของเรื่องคือทางต้นสังกัดเขาจะมีการจัดปีใหม่วันอังคารนี้
แล้วที่เห็นเนี่ยเป็นการฟิตติ้งชุด
ลองชุดซานตี้ก่อนจะถึงวันจริง
โอ้นี่แค่ฟิตติ้งนะ ใช่ ดาบดาบนิกกี้บอกว่าอุ๊ยนี่ยังไม่เต็มที่นะ
ที่เห็นเป็นแค่ฟิตติ้งหน้ายังไม่ได้แต่งเลย
อาจจะยังไม่ดีที่สุดนะคะเดี๋ยววันจริงเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
ก็มีคำถามมาเอ๊ะแบบนี้จะผิดวินัยตำรวจหรือเปล่านะคะ
ดาบนิกกี้บอกว่าปกติเนี่ยทำคอนเทนต์ประชาสัมพันธ์งานของตำรวจอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นการทดลองใส่ชุดคอสเพลย์ไปงานสังสรรค์ก็ไม่คิดว่าน่าจะถูกผู้บังคับบัญชาเนี่ยตำหนิอะไร
ก็เป็นเป็นงานสังสรรค์นะเนาะ
นี่ก็แบบอะนะสวยอะไม่มีอะไรหรอก
ถ้าไปยืนคู่น้องโอลิฟต์เมื่อกี้ไม่รู้ใครจะกินใครลง
เห็นคลิปนะเขาบอกว่าไปภูเก็ตกันไหมด้วยนะ